เอาคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
คืออยากให้ไปดูเอาไว้แล้วให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิดบนถนนแห่งนี้
แล้วลองดูซิว่ารถเก๋งคันนี้เขามองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์หรืออะไรกันแน่ลองดูค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเขาเห็นไหมทำไมถึงปาดอะดูอีกที
เนี่ย คือปาดมาแบบนั้นเลยคือมอเตอร์ไซคันนึงลักษณะเหมือนเริ่มเริ่มเขาเขาเริ่มเข้ามาแล้วตีคู่กับมอเตอร์ไซคันนั้น
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซคันนั้นไม่ถูกชน แล้วจนกระทั่งพุ่งเข้าไปชนด้านข้างรถชนกับมอเตอร์ไซค์
คันนี้ค่ะจนคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้นะคะเป็นผู้หญิงด้วยคือตัวเธอเนี่ยความแรงของการชนเนี่ย
ถูกกระแทกทั้งตัวมอเตอร์ไซค์เองทั้งตัวเธอเองแล้วไปกระแทกกับตรงบริเวณทางเท้าฟุตบาทตรงนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบางนาตราดคุณผู้ชมคะที่อำเภอบางประกงฉะเชิงเทรา
มันมีภาพกล้องวงจรปิดตรงจุดนั้นพอดี นี่คือจังหวะที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้ว
โอ้โหเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บเลยนะคะพอหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็รีบมาประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
โดยคนที่บาดเจ็บเนี่ยทราบชื่อก็คือคุณปิยพรนะคะอายุสี่สิบปีค่ะ
กำลังมุ่งหน้าจะไปทางกรุงเทพฮอนด้าซีวิกสีบรอนคันนี้
ซึ่งคนขับก็คือนายวันวัฒนัยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ขับมาด้วยความเร็วตีคู่เบียดลักษณะเหมือนตบรถเข้าซ้ายแล้วกระแทกเข้ากับเธออย่างแรงค่ะ
เหตุการณ์นี้คุณปิยพรเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนทางด้านของคนขับรถเก๋ง
ก็ให้การแบบนี้ว่าไม่รู้ชนกันได้ยังไง
อะตำรวจบอกเดี๋ยวตรวจสอบเหตุการณ์ ดิฉันก็เลยเนี่ยแอบสงสัยไงว่า
เขาไม่เห็นจริงๆหรอคือกระแทกเข้าไปเต็มแรงเลย